พี่แท็กซี่พี่รถสามล้อรับจ้างพี่จักรยานยนต์
รับจ้างหรือพี่วินฟังเบิร์ตปุ้ยดอมหน่อย
มีข่าวดีมาบอกคณะรัฐมนตรีเขาลดภาษีให้ท่านลด
ภาษีประจำปีน่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห ลดแบบ
แทบจะไม่เหลือให้เสียแต่ต้องเสียนะที่ประชุมคณะรัฐ
มนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีให้
ใครบ้างพี่รถแท็กซี่พี่รถสามล้อพี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ครับพี่วินนะฮะ ที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปีระหว่าง
วันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้ถึงสามสิบกันยายนปีหน้านะครับ
หนึ่งปีว่างั้นเถอะนะครับหนึ่งปีหนึ่งปีงบประมา
พอดี ร้อยละเก้าสิบครับร้อยละเก้าสิบของภาษีที่ต้อง
จ่ายตามพรบรถยนต์เพื่อลดความเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบอาชีพขับรถสาธารณะ
จากกรณีที่ราคาพลังงานโลกมันปรับตัวสูงขึ้นน้ำมัน
แพงนั่นแหละพูดง่ายน้ำมันแพง การลดภาษีครั้งนี้
นะครับจะส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บภาษีรายได้ของ
รัฐเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอามาดูใครเสียเท่าไหร่พี่
แท็กซี่พี่แท็กซี่ก่อน พี่แท็กซี่ครับถ้าพี่รถรถ
จากเดิมต้องจ่ายภาษีหกร้อยแปดสิบห้าบาทเหลือ
เหลือหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ครับ ส่วนพี่แท็กซี่
รถคันใหญ่หน่อยที่เป็นลักษณะรถแวนอะไรแบบนี้
น้ำหนักสักสองตันสองพันกิโลกรัม
จากเดิมจ่าย หนึ่งพันหกสิบ บาทใช่ไหมเหลือ หนึ่งร้อยหก บาทครับ อืม
พี่สามล้อพี่สามล้อก็เยอะ พี่สามล้อน้ำหนักรถห้าร้อยกิโลกรัม
จากเดิมต้องจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เหลือ สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
พี่จักรยานยนต์รับจ้างพี่วินพี่วินป้ายเหลืองนะป้ายเหลือง
จากเดิมพี่ต้องจ่ายคันละร้อยบาทเหลือสิบบาทเอง อืม
นะครับปีนึงเขาช่วยนะครับแต่ยังไงพี่ต้องจ่ายนะครับ
เป็นภาษีครับ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังมีมติเห็นชอบ
พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังค้ำประกันการชำระหนี้และการกู้ยืมเงิน
ของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสนอมามีสาระโดยสรุปคือ
ให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันครับให้วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
แก่สำนักกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งมีฐานะการเงินในปัจจุบัน ติดลบครับ
ติดลบเยอะมากครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะฮะอยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชม